เดี๋ยวให้ไปดูเหตุการณ์นี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สนามไก่ชนตลาดลุงสน
ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองชนบุรีนะคะไก่แพ้แต่คนไม่ยอมแพ้ค่ะ
ไก่ชนอะไอ้ตัวที่แพ้มันก็แพ้ไปอะนะแต่คาดว่าเจ้าของไก่ชนอะ
คงไม่พอใจนอกจากไก่จะแพ้ด้วยเสียพนันด้วย
ก็เลยมีการโมโหเกิดขึ้นเดี๋ยวเราน่าจะมีภาพนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหทะเลาะกันชักปืนขึ้นมา
จ่อยิงจนมีคนตายอะค่ะตายคาแบบสนามไก่ชนเลยนะ
นี่คือสนามไก่ชนนี่ไปดูจังหวะที่เกิดเหตุนะ
หลบกระสุนกันใหญ่อะค่ะเพราะว่าได้ยินเสียงปืนดังนี่
นี่นะคะ สนามไก่ชนตลาดลุงสนค่ะ
รั้วรอบกว้างประมาณสี่สิบคูณสี่สิบเมตรมีสังเวียนชนไก่สามวง
เก้าอี้พลาสติกโอ้โหล้มระเนรนาศเลยนะคะ
สุ่มไก่ยี่สิบกว่าสุ่มมาอยู่ตรงนั้นน่ะ ส่วนไก่ชนนะคะ
เจ้าของไก่ก็อุ้มขึ้นรถกลับบ้านที่ทางเข้าสนามไก่ชน
พบร่างของนายวิรัตศรีสวัสดิ์อายุสามสิบสี่ปี
เป็นชาวจังหวัดสกลนครถูกยิงค่ะคนนี้
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายกระสุนทะลุชายโครงขวา
นี่เป็นภาพที่กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนะคะ
แต่นายวิรัติทนไม่ไหวสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ นอกจากนี้ยังมีในปุ๊นะคะ
ไม่รู้ชื่อจริงเป็นเพื่อนของนายวิรัติผู้ตาย
ก็ถูกยิงเหมือนกันถูกยิงด้วยปืนขนาดเดียวกัน
ถูกยิงเข้าที่ชายโครงซ้ายกระสุนเนี่ยไปตุงอยู่ที่ชายโครงขวา
อาการสาหัสกู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำส่งโรงพยาบาลชนบุรีนะคะ
ทีนี้ค่ะจากเหตุการณ์นี้ พันธุ์ตำรวจเอกอนุการธรรมวิจารณ์
ผู้กำกับสพดหัวล่อบอกว่าจากการคุยกับพยาน
คุยกับกรรมการตัดสินไก่ชนนายสมพงศรีแพงมนอายุสี่สิบเจ็ดเนี่ยนะคะ
ทำให้ได้ข้อมูลมาว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
มีคู่ไก่ชนระหว่างซุ้มกลางซอยกับไก่ชนของซุ้มสักกรินชนกัน
เงินเดิมพันฝ่ายละห้าพันบาท
ปรากฏว่ากรรมการตัดสินให้ไก่ชนของซุ้มกลางซอยแพ้
ก็ต้องเสียเงินเดิมพัน
เป็นเจ้าของไก่ชนตัวที่แพ้ค่ะ
ก็เลยทะเลาะกับเซียนไก่ชนที่อายุเยอะกว่า

ฝ่ายในโหน่งเนี่ยไปรุมชกต่อยลุงคนนึง

นายวิรัติผู้ตายเขาเป็นคนเข้าไปห้ามค่ะ
ผู้ตายเนี่ยคือคนห้าม
พอไปห้ามก็เลยต่อยกันชุนละมุนอย่างที่เห็นในภาพอะ
แต่ในโหน่งมีปืนไงคะ
โหน่งชักปืนขึ้นมายิงปืนขึ้นฟ้าไปนัดหนึ่ง
ก็เลยแตกฮือกันอย่างที่เห็นในคลิปภาพ
โหน่งก็วิ่งไล่ตามนายวิรัติผู้ตายซึ่งเขาไปห้ามอะ

จนโดนกันไปเนี่ยค่ะนายวิรัติเนี่ยเสียชีวิต
แล้วก็เนี่ยมีเพื่อนด้วยโดนยิงจนได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
คนตายเลยโมโหหรือไงครับ ไม่ได้โมโหครับแค่เข้าไปห้ามครับเพราะว่ามัน
เขาก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ เขาคือไก่คนแพ้เขาไม่ยอม แล้วเขาทำไงต่อ ผมไม่รู้มันก็ทะเลาะวิวาทกันคนมัน
ชุลมุนกัน ชุลมุนอ๋อ ไก่ฝ่ายไหนแพ้ครับพี่ไก่ฝ่ายที่ถูกยิงหรือว่าคนที่ยิงเขา คนที่
คนที่ยิงแพ้ใช่ไหมครับเขาก็เลยไม่พอใจ

พี่พอทราบจำนวน ห้าพันครับ ห้าพันบาท ครับถ้ารวมสองฝ่ายก็เป็น

เนี่ยค่ะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเมีย
พาลูกชายพาลูกสาวไปที่เกิดเหตุแล้วร้องไห้กันแบบ
ซึ่งผู้ตายไม่ได้ไปทะเลาะอะไรกับเขา
เห็นเขาทะเลาะกันไปห้ามด้วยซ้ำนะ

คุณพ่ออุดรศรีสวัสดิ์อายุหกสิบค่ะ
คุณแม่ดาราศรีสวัสดิ์อายุห้าสิบเจ็ดค่ะ
นางสาวสุภาดาจองระหงอายุยี่สิบเอ็ดปี
ภรรยาของผู้ตายและภรรยาพาลูกไปด้วยนะคะ

ไปดูที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ร้องไห้กันอย่างนี้

ผู้กำกับสพดหัวล่อสั่งการให้ชุดสืบสวน

จากการตรวจสอบพบว่านายสุพธหรือนายโหน่งเนี่ย
โอ้โหคดีติดตัวหลายคดีเลยค่ะ
แล้วก็มีอาวุธปืนติดตัวไปด้วย
ก็เลยกำชับเจ้าหน้าที่ชุดติดตามจับกลุ่ม

ตามกฎหมายดำเนินการได้ทันทีค่ะ